สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แน่นอนวันนี้พิเศษหน่อยนะฮะทางไทยรัฐทีวียังร่วมติดเกาะติด
พิธีชาปนกิจจริงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณที่จังหวัดขอนแก่น
ใช่ค่ะพิธีสำคัญเนี่ยก็จะมีเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะช่วง สิบแปดนาฬิกา
ก็จะเป็นพิธีในส่วนของพิธีฆ่านกหัสดีลิงตามขนบอีสานโบราณ

เขาเชื่อสืบต่อกันมาคือมันเป็นเรื่องเล่าเนี่ยนะคะ
พิธีฆ่านกหัสดีลิงย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนยุคนครกตศิลาเชียงรุ้ง
กษัตริย์เนี่ยเสียชีวิต ทีนี้เนี่ยตอนที่มีการเอากษัตริย์ จะไปทำพิธีฌาปนกิจกลางทุ่งเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าตามเรื่องเล่านะคะมีนกหัสดีลิงซึ่งเป็นนกในป่าหินมพานเนี่ย
มาเอาร่างไปทีนี้ก็เลยทำให้มเหสีเอกเนี่ยก็เลยประกาศว่า
ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถฆ่านกหัสดีลิงแล้วนำร่างกษัตริย์กลับมาได้เนี่ย
ก็จะมีการให้เรื่องของรางวัลและปรากฏว่าไม่มีใครทำได้เลย
จนกระทั่งนางศรีดาเนี่ยแผงสอนอาบยาพิษ
ที่เขาไปหาตามหานางศรีดาตอนนั้นกันใช่ไหมฮะ

ใช่ก็คือเป็นทายาทที่สืบทอดกันมาจนกระทั่งรุ่นปัจจุบันเนี่ย
คือรุ่นหกแล้วนะเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ต้องคัดเลือกมาเลยถูกไหมคะ หน้าที่นี้ ใช่ค่ะ

เราก็เห็นเห็นแล้วทำเป็นนกสีขาวใช่ไหมคะแล้วก็เทินบุษบก
ก็คือจะมีร่างของผู้ใหญ่อยู่ในนั้นต้องเป็นคนใหญ่คนโต
ใช่ค่ะก็เป็นพระเทรานุเทราชั้นผู้ใหญ่
แล้วก็สมัยก่อนก็เป็นชนชั้นเจ้านาย
ตอนนี้เรากำลังเป็นภาพสดเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นภาพ สดอย่างที่บอกว่าพิธีฆ่านกหัสดี ลิง ใช่ค่ะหัสดี ลิง
ตามขนบอีสานโบราณเนี่ยผู้สืบเชื้อสายนางศรีดา
รุ่นที่หกอย่างที่บอกว่าเดินทางมาจากอุบลราชธานี
ใช่ค่ะนี่ค่ะคุณเมธินีหวานอารมณ์นะคะ
ซึ่งจริงแล้วก่อนที่เขาจะเดินทางออกมา
เขาก็มีการทำพิธีบวงสวง
มีเรื่องของทหารเอกมีเรื่องของขนมหวานเตรียมขนมหวาน
แล้วก็พิธีเส้นไหว้ที่จะมาใช้ด้วยค่ะ

อย่างที่บอกว่าชาปณะสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
หรือเอาจริงคือไม่ได้อยู่ในพุทธมณฑลอีสาน
อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังของพุทธมณฑลอีสานเขาบอกว่าประชาชนเนี่ยแน่นจริง
โอ้โหหลักแสนคนเลยนะคะทีนี้อันนี้ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกัน ว่า
สถานที่นี้จริงแล้วไม่ใช่วัดหนองแวงจริงนะคะ
คือเดิมทีเดียวหลวงพ่อคูณตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ท่านเองก็บอกว่าอยากจะสละร่างเป็นครูใหญ่
เพื่อที่จะให้ศิษยานุสิตคนรุ่นหลังได้มีโอกาสใช้ประโยชน์จากตรงนี้

ใช่ค่ะทีนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็ถามว่าท่านจะสละที่โรงพยาบาลไหนดี
สิริราชไหมจุฬาไหมท่านบอกว่าเนื่องจากว่าท่านเองเป็นลูกหลานชาวอีสาน
ก็อยากให้ลูกหลานชาวอีสานได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้
ก็เลยประสงค์บอกว่าที่จะสละร่างของท่านให้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
แต่ทีนี้ใครก็ตามที่เป็นครูใหญ่ให้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ทุกคนจะต้องมีพิธีชาปนกิจที่วัดหนองแวงพระอารามหลวง
เป็นวัดเก่าแก่วัดดั้งเดิมของคนในพื้นที่
แต่ว่าถ้าไปดูลักษณะทางกายภาพของวัดหนองแวง
ก็คืออยู่ในอำเภอเมืองขอนแก่นก็จะคับแคบหน่อย
แต่อย่างที่เราทราบกันว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อคูณเยอะมาก
มาจากทั่วฟ้าเมืองไทยคือคนหลั่งไหลไปเยอะจริง
ก็เกรงว่าถ้าเกิดว่าไปใช้ตรงนั้นประกอบพิธีชาปนกิจจริง
สรีระสังขารหลวงพ่อคูณก็อาจจะไม่เพียงพอ
ทีนี้เนี่ยก็เลยมีการปรึกษากันระหว่างลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดท่านเนี่ยนะคะ
บอกว่าเอ๊ะตรงไหนล่ะจะเป็นจุดที่เหมาะสม
ในการใช้ประกอบพิธีวันชาปนกิจจริง
ก็เลยเลือกเนี่ยค่ะ เกาะกลางน้ำหลังพุทธมณฑลอีสาน
บูรณะขึ้นมาให้เป็นชาปนสถานชั่วคราว
มีคำว่าชั่วคราวด้วยต่อด้วยคำว่าวัดหนองแวงพระอารามหลวง
ก็คือลักษณะเหมือนว่าเอาวัดหนองแวงมาไว้ตรงนี้

ชั่วคราว เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะวันนี้เดี๋ยวเราตัดไปสด ใช่
คุณยุทธนาตุ้มมีตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่ขอนแก่นแล้ว ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเขารายงานสดมาฮะไปชมรายงานสดกันฮะ

เป็นการฟ้อนส่งสการในแบบอีสานนะครับ
ของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นจำนวน เก้าสิบเก้า คน
ด้วยความอาลัยหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นพระผู้มีแต่ให้
ที่จะอยู่ในใจประชาชนชาวไทย

ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาวด้วยนะครับ

นั่นก็คือพิธีฆ่านกหัสลีลิงของนางศรีดานะครับ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วง
เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดในขณะนี้นะครับ
ก่อนที่จะมีพิธีขอขมา
สรีระสังขารของหลวงพระคูณปริสุทธโธนะครับ
และนี่ก็คือภาพเมื่อช่วงเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ที่คณะทัพของนางศรีดา

ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
นั่นก็คือนางเมธินีหวานอารมณ์นะครับ

แล้วก็เครือญาติรวมถึงกองทัพของนางซีดา
ที่เดินทางมาตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกา
โดยเดินทางมาแบบไม่หยุดพักนะครับ
เพื่อมาทำพิธีฆ่านกหัสดีลิง
งานพิธีพระราชทานเพลิงศพพระเทพวิทยาคม
หรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่เมนลอยชั่วคราว
พุทธมณฑลอีสานหรือว่าที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงแห่งนี้นะครับ

ซึ่ง กองทัพของนางศรีดาได้จัดทัพไปร่วมพิธีในครั้งนี้
เป็นไปตามขนบธรรมเนียมของอีสานนะครับ
โดยทหารเอกที่ติดตามนางซีดาก็จะทำการเดินบนขวารอบตัวนกสามรอบ
จากนั้นก็จะทำการล่อนกก่อนชี้เป้าให้เจ้านางศรีดายิงสอนเข้ากลางอก
หลังจากนั้นทหารเอกก็จะเข้าดึงสอนแล้วก็แทงซ้ำด้วยหอกดาบ
จนนกตายแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นผลไม้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งขนบธรรมเนียมสำคัญของชาวอีสานนะครับ
ซึ่งจะสืบทอดกันมาแต่ยาวนาน
ซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมที่เชื่อกันว่าเป็นความเชื่อของชาวล้านนาแล้วก็ชาวล้านช้างนั่นเองครับ
ไม่แวะพักที่ใดแล้วก็จะทำการฉลองชัยชนะ
ให้กับนางซีดาแล้วก็เหล่าบริวารเหล่าบริวารนะครับ
ที่ร่วมฆ่านกหัสดีลิงได้สำเร็จในวันพรุ่งนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีสำคัญที่เพิ่งจะเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้
หลังจากพิธีฆ่านกหัสดีลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการฟ้อนขอขมา
ขออภัยครับเป็นการฟ้อนส่งสการนะครับโดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นจำนวน เก้าสิบเก้า คน
ซึ่งเป็นการฟ้อนประกอบบทเพลงโคราชนะครับเป็นบทเพลงที่หลวงพระคุณชื่นชอบนะครับ
ซึ่งบทเพลงที่ประกอบการฟ้อนนั้นจะแต่งขึ้นมาใหม่เป็นพิเศษจากคำสอนของหลวงพระคูณแล้วก็แต่งจากพินัยกรรม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหลักธรรมอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เข้าใจง่ายในเรื่องของการให้นั่นเอง
เพราะว่าหลวงพระคูณเองก็ได้ ทำพินัยกรรมมอบสรีระสังขารของหลวงพระคูณเองเป็นครูใหญ่
ให้กับนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ทำการศึกษาเรียนรู้
ก็ถือว่าเป็นบุญอันใหญ่หลวงที่หลวงพ่อท่านได้ทำเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองนะครับ
ไว้ตราบนานเท่านานนั่นเองนะครับ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับบริเวณโดยรอบ ของเมนลอยรูปนกหัสดีลิงนะครับ
เป็นนักศึกษาจากศูนย์วิทยาศาสตร์ศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ทั้งนักศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์
ที่จะมาร่วมพิธีขอขมาสรีระสังขารหลวงพวกคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ซึ่งนักศึกษาเหล่านี้ล้วนแต่ได้ศึกษา ทำการเรียนรู้ทำการศึกษาจาก สรีระร่างกายของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธทั้งนั้นนะครับ
และนี่ก็จะเริ่มพิธีขอขมาแล้วนะครับ โดยครูธรรมยอดแก้วนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าพิธีในการประกอบพิธีขอขมาหลังจากพิธีขอขมาเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ที่จะไม่เผาไปกับเมนลอยรูปนกหัสดีลิงนะครับ
พร้อมกับนกหัสดีลิงด้วยครับ
คันศิรินต้องบอกว่ามีพระสงฆ์แล้วก็ประชาชนจำนวนมากนะครับที่เดินทางมา
นี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเรียกว่าเป็นประชาชนเรือน
แสนเลยนะครับที่รอร่วมพิธีอยู่ฝั่งตรงข้าม
ก็คือบริเวณโดยรอบของพุทธมณฑลอีสานนะครับ

เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้พิธีให้ได้มากที่สุดครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ ขอบคุณครับรายงานสดจากจังหวัดขอนแก่น

ใช่ค่ะการฟ้อนรำส่งสการ
จริงแล้วก็เป็นน้องนักศึกษา
จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ
คนด้วยกันทั้งหมดก็จะสวมใส่ชุดสีขาว
อย่างเมื่อสักครู่การรำก็จะแบ่งเป็นสามช่วง
ช่วงละสิบนาทีอันแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการรำเปิดเรื่อง
ต่อมาก็จะเป็นการรำเพื่อรำลึกถึงบูรพาจารย์
จากนั้นก็เป็นการรำเพื่อรำลึกถึงบุญคุณของหลวงพ่อคูณ
ท่านเองก็ได้สละร่างให้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เพื่อให้น้องนักศึกษาแพทย์ได้ใช้ประโยชน์ต่อไป
อันนี้ถือว่าเป็นประเพณีความเชื่อใช่ไหมคะ
เหมือนกับการรำหน้าไฟอะไรแบบนั้นถูกไหมคะ
ซึ่งเอาจริงแล้วพรุ่งนี้ตามที่ใครวันนี้ไทยรัฐทีวีก็ได้เอามาเปิด
พินัยกรรมที่ท่านได้พูดเอาไว้คือหลังจากที่ท่านละสังขารแล้วเนี่ยทำยังไงกับท่านบ้าง
ทำยังไงกับสังขารของท่านบ้าง
ท่านระบุเลยว่าจะต้องเอาไปลอยที่แม่น้ำโขง

ไม่ให้เก็บท่านบอกว่าเก็บไปไม่ต้องเก็บหรอก

เพราะอีกหน่อยถ้าพวกแกร้องผมร้องไห้กันพวกแกก็ต้องไปเหมือนกัน
เปลี่ยนจากการร้องไห้มาเป็นการเตรียมตัวดีกว่า

ซึ่งหลวงพ่อคุณได้กำหนดไว้เลยนะฮะว่าต้องที่แม่น้ำโขง
พรุ่งนี้เช้าแสดงว่าจะมีการพิธีทำบุญอัฐิ
แล้วก็ไปรอยอังคารโดยเท่าอาทิตของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนี่ย
จะถูกรอยกลางแม่น้ำโขงตามที่ระบุไว้ในพินัยกรรม
ขบวนจะออกจากทางขอนแก่นในช่วงเช้า

ใช่ไหมฮะตลอดเส้นทางการเคลื่อนขบวนเท่าอาทิตจาก

ใช่ค่ะเราก็ติดตามบรรยากาศ ใช่ ที่หนองคาย
ถ้าสมมุติจะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกคือตรงพระธาตุกลาง น้ำ นะฮะ ไกลกัน ไกลกันไหมมดดำ
ถ้าสมมุติจับจริงก็สองชั่วโมง ค่ะ
จากขอนแก่นไปหนองคายก็จะไปผ่านอุดรนะครับ
แล้วก็เข้าหนองคายใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
จะถึงที่จังหวัดหนองคายซึ่งวันนี้ทางจังหวัดหนองคายเอง
ผู้ว่าราชการจังหวัดทางทหารเขาก็ได้เตรียมไว้แล้ว
รุ่งนี้หนึ่งประชาชนเริ่มไปจับจองพื้นที่กันพอสมควร
นี่คือทางที่จะต้องเดินไปถูกต้องไหมฮะ
พรุ่งนี้เนี่ยขบวนจะไปถึงที่น้องคายสักประมาณสิบโมงนะคะ สิบโมง
โดยจะมีถวายพระทหารเพลแด่พระพิสุก่อนนะครับ
แล้วก็พระพิสุสมเนรแล้วก็จะนำหีบเท่าอธิของหลวงพ่อคูณเนี่ย
ลงเรือนะฮะลหนึ่ง หก เก้า ซึ่งมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เนี่ยสี่รูป ตาม นี้ นี่นะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาอธิการบดีวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็เจ้าหน้าที่อื่นเนี่ย
ที่จะลงตรงนั้นจริงแล้วสิบห้าคนเท่านั้น
แต่ขนาดเดียวกันเรือที่เป็นเรือที่พาร่องแม่น้ำโขงอยู่แล้วเนี่ย
หลังจากเสร็จพิธีก็สามารถไปกราบได้
มันเป็นช่วงที่เหมาะเจาะพอดีพระเอิญ
ในแม่น้ำโขงช่วงนี้ลดลง
ใช่ค่ะ เออเจดีกลางน้ำเนี่ยผุดขึ้นมาสามเมตรนะฮะ โอ้สูง
เพราะฉะนั้นวันนี้จุดที่จะไปรอยสรีอัฐิของของหลวงพ่อคูณเนี่ย

โดยขบวนจะเคลื่อนถวนน้ำไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาว

จริงแล้วใช้เวลาในแม่น้ำโขงจริงแล้วเนี่ย
เท่าที่ดูแล้วเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งฮะ ค่ะ

พระธาตุกลางน้ำสามเมตร ก็เหมือนเดิม
เหมือนกันว่าจะมีการวนเรือ
ทวนเข็มนาฬิการอบพระธาตุกลางน้ำเนี่ยสามรอบ
แล้วก็จะทำพิธีโปรยเท่าอาทิตย์ทั้งหมด
คาดว่าเวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที
แต่อัฐิน่าจะถึงหนองคายประมาณสักสิบโมง
เพื่อที่จะให้ทันถวายเพลกับพระพิสุที่จะไปตรงนั้น
หลังจากเสร็จพิธีปุ๊บประชาชนทั่วไปก็สามารถเข้าไปกราบไหว้ได้
ใช่ค่ะพรุ่งนี้เนี่ยเชื่อกันว่าก็ประชาชนชาวหนองคาย
ตลอดเส้นทางของการเคลื่อนขบวนเนี่ยนะคะ
ก็น่าจะมีประชาชนลูกศิษย์ลูกหาของท่านไปรอ
เคลื่อนขบวนเรื่องของเท่าอัฐิของหลวงพ่อคูณกันเนี่ยเยอะเลยทีเดียว
พรุ่งนี้ถ้าประชาชนชาวหนองคายหรือจังหวัดใกล้เคียงตอนนี้
เราเชื่อว่าเสร็จจากขอนแก่นคืนนี้หลายๆคนก็เริ่มไปหนองคายกันแล้ว เพราะเขาประกาศมาว่าหนองคายตอนนี้ที่พักเต็มหมดทุกที่ เขาขออย่างเดียวฮะว่าโทนขอเป็นสีขาวค่ะโทนของประชาชนเนี่ยขอเป็นสีขาว ค่ะ เออใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ขอสำรวมแล้วก็ไม่เข้าใกล้แท่นวางกล่องอัฐิ
จนเกินไปเดี๋ยวไม่ใช่ควรจะเบียดกันไปนะฮะ
แล้วก็ในระหว่างประกอบพิธีเนี่ยขอให้ประชาชนเนี่ย
ร่วมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อน้อมส่งหลวงพ่อคูณในวาระสุดท้ายด้วยจริง

เห็นเขาบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็เกิดขึ้น

การรวมคนมาเลเซียเมื่อวานนี้มาหกร้อยคนนะคุณเหมียว
ใช่ค่ะคือไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะที่เคารพสักการะท่าน
ซึ่งถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของประเทศไทย
วัตถุมงคลต่างที่ท่านทำไว้ตั้งแต่รุ่นแรก
ก็คือตะกุดทองคำฝังแขนตอกแขนเนี่ยนะคะ
ก็โด่งดังเรื่องของเมตตามหานิยม
หลังจากนั้นก็จะมีวัตถุมงคลรูปเหรียญของท่าน
ท่านจะมีชื่อเสียงด่งดังในเรื่องของพุทธาคม

หลายคนเนี่ยห้อยพระของท่านเนี่ยที่ท่านทำมาเนี่ยนะคะ
ประสบอุบัติเหตุก็เป็นเรื่องเล่าว่าไม่น่าเชื่อนะ

แม้กระทั่งแปลกไหมฮะ
คนที่เป็นหมอหมอที่เป็นคนดูเป็นคนผ่าสรีระสังขารท่านดีกว่า
ก่อนที่จะผ่าสรีระสังขารท่านเขาเป็นหมอมายี่สิบปีเขาบอกว่า
เวลาที่ศพขออนุญาตใช้ศพนะฮะคำว่าศพเนี่ยดองหรือดองปุ๊บเนี่ย
ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมแล้วแปลกทุกอย่างเป็นสีชมพูหมด
มัดกล้ามเนื้อทุกอย่างยังสมบูรณ์อย่างที่จะให้คุณหมอหรือนักศึกษาแพทย์ได้ศึกษาอย่างสมบูรณ์
เจตนารมณ์ของหลวงพ่อคูณที่ได้สั่งเสียไว้เลย
เพราะฉะนั้น หมอคนที่ทำการผ่าสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณเนี่ย
แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือตัวเองเป็นคนไปฝังตะขุดกับหลวงพ่อคูณ
และเป็นคนที่ห้อยหลวงพ่อคูณมาโดยตลอด
เขาเกรงมากตอนที่จะต้องผ่าสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
เขาเลยต้องไปปฏิบัติธรรมก่อนที่จะกลับมาผ่าสรีระสังขารของพ่อคูณเนี่ยนะ
ไปปฏิบัติธรรมก่อนอาทิตย์หนึ่งเลยที่เพชรบูรณ์
ถึงจะกลับมาผ่าสรีระสังขารของหลวงพ่อคุณได้

แล้วเกิดปฏิหารถ้าสมมุติจะพูดถึงมูไนท์

ยามเอ่ยรอปภเอ่ยนักศึกษาแพทย์บอกแปลก
ห้องที่เก็บสรีระสังขารหลวงพ่อคุณ
ทุกวันพระหรือจะมีแสง

จันทร์เกิดขึ้นมากมายจริงนะฮะ

เมื่อวานนี้ทางไทยรัฐก็ได้มีรายละเอียดยิบเลยฮะ

เราไม่ได้เอาเรื่องตัวเลขมาเกี่ยวกับพระเจ้านะฮะ

ไทยรัฐออนไลน์ในอินสตาแกรมแชร์ไปปุ๊บแป๊บเดียวเต็มโซเชียลเลยจริง

แม้กระทั่งหลวงพ่อคูณเกิดวันที่สี่ตุลาคมสองสี่
ตามที่ท่านบอกกับคนรอบข้างตรงกับสิบค่ำเดือนสิบปีกุล
บัตรประชาชนของท่านนะฮะลงวันที่ห้าตุลาคมสองสี่

ผู้ปกครองหรือพ่อแม่หลวงพ่อคูณอาจจะเป็นแจ้งคาดเคลื่อนหรือเปล่า

มรณภาพเนี่ยสิบหกพฤษภาคมนะฮะสองห้าห้าแปดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที

เลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านก็ชัดเจนเลยนะคะ
คือจะบอกว่าตัวเลขต่างที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณ

แล้วก็บางที่เนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ราคากระโดดไปฉบับละห้าร้อยเลย
อย่างเช่นเขาบอกว่าทะเบียนรถเครื่องสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดคือเบิ้ลเจ็ดสาม
ไม่มีเลยเจ็ดเจ็ดเจ็ดกลายเป็นเลขที่คนเนี่ยตามหา

แม้กระทั่งเลขขออนุญาตนะฮะเลขฝาโลง
เลขฝาโลงของหลวงพ่อ คูณเนี่ยสี่หนึ่งห้า หรือ อ่าง ดอง ศพอ่างดองศพเราใช้ ของใช้ คำสามัญธรรมดาเนี่ยนะฮะ อ่างดองศพเนี่ยสามศูนย์สี่ เนาะ เลขอะไรคะ อื ม ยากแล้วค่ะไม่มีเหลือแล้ว ล่ะ น้อง คนไปตามกันหมดเกลี้ยง แผงไปดู อีก อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งทะเบียนรถฉุกเฉินที่เคลื่อนศพ

หลายคนติดตามกันเยอะเหมือนกัน

เอาเป็นว่าเลขทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเกลี้ยงเลย

ไทยรัฐทีวีเราติดตามเรื่องหลวงพ่อคูณมาตลอด
กลายเป็นว่าบางคนบอกจะต้องมีแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตา
ผิดเขาบอกเด็กวัยรุ่นก็ติดตามหลวงพ่อคูณ

คือท่านเองไม่ใช่เฉพาะคนรุ่นก่อนนะ
ที่เคารพสัทธาท่าน

แล้วหลายคนเนี่ยที่ได้วัตถุมงคลของท่านเองเนี่ย

คือก็บางคนก็ไปประสบเหตุ
ก็มันมีเรื่องของสิ่งมหัศจรรย์นะคะเป็นเรื่องของปฏิหาร
ก็เลยทำให้แม้แต่เด็กรุ่นหลังก็มีความเชื่อนะคะ
เชื่อในพุทธานุภาพของหลวงพ่อค่ะ

ที่มาร่วมจัดกับเราในวาระอย่างนี้นะ

ไทยรัฐทีวีคงจะติดตามตลอดตอนนี้รู้สึกว่า

ใช่ค่ะเพราะว่าจะมีพิธีชะปนกิจจริง

ในเวลาสักประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะคะ
ทางเพจไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวีได้ตลอดนะคะ

อยู่ที่นู่นแล้วนายกถึงแล้วใช่ไหมฮะ

เพราะฉะนั้นนายกจะเป็นประธานฝ่ายคารวาส

งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูเรื่องฝุ่นพิษกันนะคะตอนนี้ยังยังหนักอยู่ สูงขึ้นวันนี้สูงขึ้นด้วย หนัก ดูเหมือนว่าตอนแรกเนี่ยจะเพลาลงนะคะ
แต่กลับมาคือก่อนหน้านี้มันมีกระแสลมช่วยในระดับหนึ่งแล้วก็กลายไปหายไปส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้กลับมา

กลับมาปกตินะฮะกับข่าวใส่ไข่
ถูกต้องพูดถึงเรื่องค่าของฝุ่นละอองนี่เราก็ติดตามกันมาตลอด
เราก็ได้ยินตลอดว่าสมุทรสาครนั้นถือว่าขึ้นชื่อเลย
สูงมากน้องอยู่สมุทรปราการอันนี้สมุทรสาครนะคะ
ถูกต้องซึ่งวันนี้ค่ะชาวจังหวัดสมุทรสาครก็ประสบปัญหาฝุ่นละออง

วันนี้ไปอย่างหนักหน่วงมากเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะ
เพิ่มจากช่วงเช้าของวันเดียวกันที่วัดได้ ห้าสิบสี่ ไมโครกรัม กระโดดไปเป็น แปดสิบห้า ไมโครกรัมเลยค่ะพี่คะ
ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างมากแล้ว
โดยพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองปกคลุมมากที่สุดก็คือบนถนนเพชรเกษมนะคะตำบลอ้อมน้อย
แล้วก็บริเวณถนนพระรามสองค่ะในอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ซึ่งทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ในพื้นที่ก็ได้ใช้รถน้ำพ่นฉีดน้ำเพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองอย่างต่อเนื่องเลย

ทางนั้นเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมเยอะมากด้วยค่ะพี่ นะคะ
ทางด้านอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครก็ขอความร่วมมือ
โรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่กว่า หกพัน แห่ง
ให้หามาตรการควบคุมปริมาณฝุ่นละอองและมลพิษในอากาศ

หากพบมีการปล่อยฝุ่นละอองสู่อากาศปริมาณมาก
ก็จะมีการพิจารณาเอาผิดตามกฎหมายในในเรื่องต่อไปด้วย
เอาง่ายตอนนี้เราตื่นเช้ามาอากาศเราเหลือยี่สิบกว่าเห็นไหมฮะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ง่ายๆ ยี่สิบเย็น
อากาศเย็นปุ๊บความกดอากาศมันจะต่ำลง
ลมมันไม่มาไง มันมีแต่ความเย็นมา ใช่

แปลกว่าตอนนี้กลายเป็นในเมืองกลับลดลง
ในเมืองอย่างนี้อโศกสุขุมวิทย์กลับลดลง
แต่ปรากฏว่าจะไปอยู่รอบนอกนครปฐม
แม้กระทั่งเชียงใหม่วันนี้ก็วิกฤตนะฮะ เท่าไหร่
เชียงใหม่เขาบอกเกินค่ามาตรฐานไปแล้วสามเท่า แน่
แต่เขาบอกอากาศเชียงใหม่เย็นเลยใช่ไหมแองจี้บ้านแม่เธอบอกเย็นไหม อากาศดีเลย มันจะสดชื่นไม่ใช่ สิบสามสิบสี่สิบห้า อากาศเย็นจะ

ถ้าอากาศเย็นมันยิ่งอยู่ฝุ่นก็ยิ่งอยู่เยอะคุณแม่ พอมันไม่แรง
เพราะฝุ่นก็จะเกาะอยู่กับตามความหนา โอกาสที่มันจะหายไปเกิดจะเกิดจากอะไรได้บ้าง

แต่คราวนี้เขาถึงบอกว่าลุ้นว่า
อย่าไปพูดว่ากุมภามันจะไม่หาย

ถ้าฝนตกนั่นแหละมันจะดีขึ้น

ค่ะเมื่อคืนที่บ้านยังมีการเผาขยะอยู่เลยค่ะ

แสดงเผาหนักมากนะได้กลิ่นมาถึงในห้อง
จะไปว่ารัฐบาลจะไปว่าอะไรมันไม่เกี่ยวแล้วล่ะ
คือจะให้ลดการใช้รถยนต์ก็มีความจำเป็นทุกคน

ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยที่เราประกาศค่าฝุ่นละอองค่าฝุ่นละอองกัน
รู้ไหมว่าเราสูญเสียเงินไปเป็นหลายหมื่นล้านแล้วนะ

นักท่องเที่ยว หายไปหมดเพราะว่ามันมีการรายงานทั่วโลกเหมือนกัน
ซึ่งวันนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเขารายงาน
สถานการณ์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเมื่อเดือนธันวาคมเนี่ย
พบว่ามีจำนวนทั้งหมดที่มาเยี่ยมประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
สามล้านแปดแสนสี่หมื่นคนถามว่าเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้น

ซึ่งจริงแล้วก็สร้างรายได้ สองจุดศูนย์สี่ แสนล้านบาทเนี่ยนะครับ
ส่งผลให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศเนี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ล้านล้านบาท

เพราะฉะนั้นวันนี้การท่องเที่ยวเนี่ยก็หลักล้านล้านฮะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักล้านล้านเนี่ยหมายถึงว่า

คำเดียวเขาบอกว่าสถานการณ์การท่องเที่ยววันนี้
เราจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวจีนลดลงไป
นักท่องเที่ยวจีนมีผลต่อการท่องเที่ยวอย่างหนักเลยฮะ
แต่สถานการณ์นักท่องเที่ยวจีนในเดือนธันวาคมเนี่ย
พบว่า แปดจุดแปดจุดสามแปด แสนคนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ

เมื่อเดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น สองจุดเก้า

ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งแรกในรอบหกเดือน
ในรอบหกเดือนที่ผ่านมาเราจะได้ยินว่านักท่องเที่ยวจีนหาย
โรงแรมเชียงใหม่นี่บางทีว่างเลยนะฮะ
เขาบอกเพิ่งกลับมาคึกคักเนี่ยเนาะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยติดลบ
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะ
ซึ่งจริงแล้วทำให้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย
นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเที่ยวประเทศไทยมากเป็นอันดับหนึ่ง
เป็นอันดับหนึ่งแล้วกองแชมป์ติดต่อกันเนี่ย
ปีที่เจ็ดแล้วที่นักท่องเที่ยวจีนเยอะเนาะ
ซึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีจำนวนนักท่องเที่ยวจีนทั้งหมด
ที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย สิบ จุดห้าสาม ล้านคน

สร้างรายได้นี่คือห้าล้าน
นำมาเลยสำหรับคน นักท่องเที่ยวยุโรปน้อยกว่าสิบล้านเหรอเขาก็หลักแสนเป็นล้านนะแต่ไม่ถึงสิบ

ตอนนี้น่าจับตาอีกอย่างคืออินเดียมาแรงอินเดียมาแรง

ถามว่าอินเดียเนี่ยปรากฏว่ากับการจับจ่ายใช้สอยเนี่ย
อินเดียมากกว่าจีนด้วย เวลาใช้จ่าย

เป็นผลจากมาตรการยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่า

เพราะว่าคนที่ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นภูกงภูเก็ต

แต่ถ้าไปรอยุโรปอย่างเดียวไม่รอจีนมันก็จะไม่รอด
เขาบอกนักท่องเที่ยวจากยุโรปก็ขยายตัวทุกประเทศนะฮะ
โดยเฉพาะตลาดหลักจากมาตรการกระตุ้นตลาดล่วงหน้า
มีเพียงนักท่องเที่ยวตะวันออกกลางที่ยังหดตัวลง

เรียกว่าแบบว่าเอามาคุยแบบล้วนเลย
ฝ่าดราม่ากับแมทพิรณีช่วงหน้าค่ะ
ไล่มานี่เยอะมากนะคุณพี่นะ

บทเรียนบทเรียนแมทพีรณี
ก็ถึงบอกไงฉันพูดไปรายการอย่างนั้นพูดคำเดียวนะ
ไอ้แม็กบวชเถอะโกนหัวบวชชีไปเลย จริงเหรอ

มันก็จะ จะซอฟต์ลงใช่ไหม เปลี่ยนเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนสี ไม่เกี่ยว บวชจะใช้คำว่าบวชเพื่อแบบว่าสร้างบารมีแล้วก็เอ่อ
สงบใจตัวเอง เออเออฉันจะถาม ที่นางออกมาขอโทษปุ๊บ สมาธิใหญ่
แล้วปุ๊บนางพูดบอกขอโทษปีใหม่ขอโทษแอปแล้วแล้วแล้ว ใคร ที่มาบอกว่าหลานอย่ามายุ่ง กับหลาน ผม อ๋อ นั่นคือน้องแอป ไม่ ไม่บอกว่าไม่เออน้องน้องน้องพี่แอฟ เออน้องแอฟ
เหรอ อยู่เมืองนอกอะไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นน้าน้าของพี่ใหม่ก็ลูกพี่ลูกน้องกันไง เอาลูกพี่ลูกน้องเขาลงมา
เสียเลยใช่ไหมล่ะ เออเรามาวันนี้หลายๆคนแอบสงสัยว่า แล้วก็ลบ
บ่วงนิรมิตของพี่ไก่วรายุทธ์เนี่ยในฐานะผู้จัด
เหลืออีกวันหนึ่งเหลือพรุ่งนี้ มันก็แบบว่าโดนตัดตอน
หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะพี่ไก่วรายุทธ์โพสต์รูปที่มีข้อความว่า
จำเอาไว้ถ้าจะเป็นนักแสดงที่ดีต้องดูแลธนุถนอมตัวเอง

งานนี้หลายคนเลยโยงว่าเฮ้ยเกี่ยวกับแมทหรือเปล่า
เกี่ยวกับแมทหรือเปล่าที่ยังเป็นคงประเด็นร้อนอยู่

มันเป็นบทพูดของคุณวราค่ะ
แต่ว่าใครแปะไว้ข้างบนรอยอดีตถ่ายทำจบไหมคุณวรา

ซึ่งเขาบอกว่าโดยในเวลาต่อมาพี่ไก่วรายุก็ได้ชี้แจงเรื่อง
กล่าวว่าคุณสมรักเป็นคนตัดมาให้

ซึ่งเป็นคาแรคเตอร์ของตัวละครแต่ละคน
แต่บังเอิญอันนี้มันเป็นรูปของเราพอดี
เราก็เลยไปลงถามว่าตอนโพสต์เนี่ย

เราอยากฝากถึงนักแสดงทุกคนนางว่าอย่างนั้น

แล้วก็จะได้มีกติกาแล้วก็มารยาทรวม
ถึงรู้จักการอยู่เป็นคนของประชาชน

พี่เบิร์ตเขาบอกว่ารู้ป่ะเนี่ยจำไว้นะคิดอยากจะเป็นดารา

เบิร์ตทงชัยเป็นคนที่เวลาเขาสอนเด็กอะ
ดูทุกอย่างดูแม้กระทั่งข้างใน
ใจจิตใจอย่างนี้ ใครเคยแชร์ที่เป็นพี่มี

ค่าตอบแทนของของดาราเนี่ยก็คือความรัก
มีพูดกับเรามีพูดกับเด็กว่า

สิ่งที่นักแสดงดาราและคนที่อยู่ในวงการที่เราทำการแสดงเนี่ย
สิ่งที่ได้รับคือความรักของประชาชน
ไม่มีใครทำอาชีพอื่นเราได้นะ

แล้วก็เดินไปตามให้ชาวบ้านหาไข่เจียวให้คุณแม่

เอาเรื่องแมทต่อเรื่องแมทต่อ
เอาเขาเอาเขาอะไรมาใส่หัวอีบ้านี่
วันไหนไม่โดนฉันด่าสักวันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยฮะ
ไปต่อที่วันนี้ต้นหอมก็อยู่ดีเป็นบ้าไง

อยากจะดูคือเอาง่ายแมทได้โพสต์ภาพโปรโมท

ซึ่งตอนนั้นก็มีกระแสว่าเปลี่ยนนางเอกเถอะเปลี่ยนนางเอกเถอะ
ต้นหอมก็บอกรอรออยากดูจู่กลับไป

โดยมีคนเข้าไปคอมเมนต์เหน็บแนมว่า

บางคนก็ว่าต้นหอมอาจจะประชดก็ได้
ถึงก็มีหลายคนประกาศเจตนาชัดเจนว่า
จะไม่ขอติดตามผลงานแมทอีกต่อไป
ซึ่งดูท่าว่าเรื่องราวมันจะลุกลามไปกันใหญ่
ขอขออันฟอร์มีคนเข้ามาตอบตอบต้นหอมถึงสามร้อยกว่าข้อ
จริงเหรอใช่เยอะมากแล้วดูคนกดไลค์ไปเท่าไหร่
แต่ก็ไลฟ์พันหกนะ
ออกงานแล้วตอนบ่ายเย็นเมื่อกี้
คุณไอแอปออกงานยัง ใช่ เขาก็พี่แอฟ แอปแอปหรือ
เขาก็บอกว่าเขาแบบคือคนก็ไปรุมถามเขาแหละ
รอ ถามอีก ไม่ เกี่ยวนะไม่รู้ เขาจะตอบอะไรหรอก แต่เขาก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับเขา ไง เออ ก็จริงเนาะ
หรือแม้กระทั่งคุณใหม่ผู้กำกับบุภเพใช่ไหมครับ
ใหม่พวัฒน์เนี่ยนะฮะเป็นผู้กำกับ
เขาชื่ออะไรพักควัฒน์เหรอ นางก็ลงนางลงอยู่เรื่อย

เขาบอกฉากบ้านเวอร์อะไรเนี่ยสวยหมดเลย

โดยมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์

แล้วก็พี่ใหม่ก็ได้เข้าไปตอบกลับ

ไม่ดูละครที่แมทเล่นเพราะไม่ชอบ

เดี๋ยวนี้แค่กดไลค์คนก็แบบมือลั่นเนาะ

มือลั่นเนี่ยบางทีคุณแม่แบบไปกดคนนั้นคนนี้ไง
ฉันกลัวแต่ผู้ชายแก้ผ้าเธอไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ชัดฉันชัดเจนอยู่แล้วฉันไม่ได้เป็นคนดีอยู่แล้วนึกออกป่ะ
ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นมือลั่นแหละเพราะเหตุการณ์นี้

ไม่ก็แบบบางทีพี่ใหม่เขาลั่นหลายทีไงใช่ไหมล่ะ

อีกเรื่องหนึ่งเศร้าหน่อยนะคะคุณแอรินก็เป็นฝ่ายที่ออกมาพูดแทนคุณซูซี่
คุณซี่บอกไม่พร้อมที่จะพูดเรื่องคู่มั่นที่เสียชีวิตไป
ก็ปรากฏว่าคุณไอรินบอกว่าคู่มั่นของซูซี่เนี่ยเสียชีวิตแล้ว
คุณแอลินก็เสียใจนะระหว่างให้สัมภาษณ์ก็ร้องไห้ไปด้วย
เพราะเขาเจอกัน บ่อยๆนะคุณคริสเนี่ยเลิกจบชีวิตตัวเองนะคะ
เขาทำงานนี้มาเก้าปีมีความเครียดจากการฝึกหนักมานาน
แล้วก็มีประวัติการรักษาโรคซึมเศร้ามาสักพักหนึ่งเขาก็แบบว่าซูซี่เนี่ยเป็นคนที่พยายามจะดึงให้

ผู้แทนเป็นตัวแทนนะคะเขาแต่งงานเอ้ยไม่ใช่เขาเขามั่นกันมาหลายปีแล้ว
แล้วก็กำลังจะแต่งงานกันแพลนกันเรียบร้อยแล้วว่าจะมีบ้านที่นี่
นะคะก็จะมีลูกกี่คนต่างเนี่ยนะคะแล้วก็คุณคริสเนี่ย
ย้ายจากอเมริกามาตั้งรกรากอยู่กับที่เชียงใหม่เนี่ยเพื่อจะเตรียมตัวสร้าง
ครอบครัวกับซูซี่นี่แหละค่ะอาการทั้งกายและใจของซูซี่เองตอนนี้ก็
ไม่ค่อยดีเขาก็เข้าโบสถ์ปกติเขาเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์
ตอนนี้เขาก็ใช้วิธีคุยกับแอร์นะฮะปรึกษากันแล้วก็แอร์ก็จะถามตลอด
แล้วเป็นไงบ้างเขาก็บอกขอบคุณนะเขาพูดไม่ไหวจริง
เขาขอให้แอนช่วยพูดแทนตอนนี้ก็แบบซูซี่อาจจะอยู่คนเดียวไม่ค่อยไหว
แต่ก็มีญาติญาติอยู่และจะนำคริสต์ไปประกอบพิธี
ศพเนี่ยที่อเมริกาแล้วก็จะเป็นพิธีของทหารอเมริกัน
เสียชีวิตก็จะได้ honor เพราะงานเขาดีอะเขาเป็นคนเก่ง
งานอย่างนี้มาตั้งนานไม่นึกว่าคนเป็นทำอาชีพอย่างนี้

ก็ดักคาดเราไปว่าปฏิบัติหน้าที่เสียชีวิตอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่เขามาอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยแล้ว
เขาออกจากหน้าที่เขามาแล้ว ปีนี้แหละค่ะ เกียมมา
มั่นกันหลายปีแล้วนะ เออ มั่นหลายปีแล้วนี่แหละนี่แหละหน้าตาดี

เป็นต่างชาติเป็นต่างชาติเลยเป็นคนอเมริกัน ต่างชาติเลย
ก็มาอยู่ที่เชียงใหม่ ใช่ก็คือรักอะรัก

ตอนนี้ซูซี่ก็ไปอยู่ที่เชียงใหม่เขาบอกซูซี่ก็เข้าโบสถ์ทุกวันเลย
มีคนบอกนางก็เครียดก็ช็อกด้วยแล้วก็ไม่คิดเขาบอกว่า
ไม่สามารถคาดเดาอารมณ์ของแฟนของซูซี่ได้
คือคนที่บอกคนที่เขาเป็นเพื่อนซูซี่เขาบอกว่า
หมายถึงว่าเมื่อวานนี้ก็อย่างนี้คืออย่าไปสะกิดใจอะไรเขานิดนึง
เขาสามารถแฮปปี้ก็แฮปปี้สุด
แล้วดาวก็ดาว ดาวก็คือดาวสามารถฆ่าตัวเองได้ ที่น่ากลัวเนอะ
ซึ่งวันนี้คนไทยเป็นโรคนี้กันเยอะด้วย ใช่ที่ฆ่าตัวตายไปเนี่ย
นี่ค่ะตอนนี้ราคาหมวกชาวสวนชาวไร่นี่โอ้โหเป็นไงล่ะ
เป๋าผ้า ถุงปุ๋ยมันยังดัดแปลง

ไปดูตอนนี้กุชชี่รุ่นใหม่ดังพันกรต้องซื้อเพราะดังพันกรซื้อ
มีหรือยังน่าจะมีแล้ว นี่เลยค่ะเป็นหมวกสานนะคะ โอ้ดังปันกรซื้อทุกชิ้น
ก็เป็นผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ
ชื่อน่ารักจริงได้โพสต์รูปภาพหมวกสารที่มีเชือกรัดปลายคางนะคะ
โดยลักษณะหมวกก็คล้ายกับหมวกทำไร่ทำนาของเกษตรกรชาวไทยเนี่ยแหละค่ะ
โดยโพสต์ก็ระบุบอกว่าดิฉันขอนำเสนอหมวกที่จะทำให้คุณโดดเด่น
หรือว่าราว หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท

รักจริงเรื่องราวดังกล่าวก็เผยแพร่สู่โลกออนไลน์กันไป
ชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็นำรูปหมวกสารของไทยมาเปรียบเทียบ
หนึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างดีทั่วโลก

เปรียบเทียบกันแบบเห็นได้ชัดกันเลยทีเดียว

ตอนเขาซื้อแจกเวลาเราไปเวลาไปแจกซาเบสแถวบ้านไง

ทรงนี้แต่เป็นพลาสติก แต่ทุกวันเป็นพลาสติกหมดแล้ว

คุณแม่ใส่มันดูเก๋กูดแน่นอน
แบบนี้เขาก็สารขายนักท่องเที่ยวนะ
ไม่แต่จริงแต่จริงปีนี้คอลเลคชั่นที่เป็นสารเป็นกระเป๋า

ค่ะสี่หมื่นหนึ่ง ไปที่สี่หมื่นหนึ่ง

ซึ่งจะมาถ่ายทอดประสบการณ์

แต่กลายเป็นเมียผีกลายเป็นหลับนอนกับผี
ผีให้หวยหลายต่อหลาย

แต่ว่าเห็นว่าเป็นตัวตนเลยเหรอ?

เพื่อนก็ต้องเป็นเมียผีเหมือนกัน
แล้วหลังก็เป็นเรื่องที่คุยกันในกลุ่ม

แองจี้เดี๋ยวก่อนนะวันหนึ่งจะหาผัวให้มึง
แต่หุ่นไงตามหาผู้ชายคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง
ตามหาพี่จองโจ้บ้างอะไรไม่รู้

พี่มดเขาเป็นตัวตนไม่ใช่เหรอ
วันหนึ่งมานั่งดูไอจีรู้ล่ะ
ฉันไลฟ์ออกกำลังกายมันก็ไปสารแหน่

ฉันขอให้แมทมาตบแองจี้สักที
ข่าวหล่อนทั้งหมดนี่แหละเอากับอีดะตัวจริง

ตัวปั่นตัวจริงอยู่เนี่ยแหละไอ้แมท

หล่อนกลัวตายด้วยเหรอ ไปดีกว่าค่ะคุณ